คุณผู้ชมครับการที่รัฐบาลประกาศให้ช่วงนี้

รวมทั้งเป็นแรงจูงใจครับหลายคนอยากไปเที่ยว

ทำให้เรื่องของทัวร์ระยะสั้นนะครับช่วงนี้ก็จะขายดีเป็นพิเศษนะครับ
ไปติดตามจากบรรยายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์เลยครับ

ไปประเทศจีนค่ะฮ่องกงมาเกาะ
ก็หน้าฝนนะครับมันมีน้ำ
ก็กาญจนบุรีก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี
แล้วก็มันเป็นช่วง low season อาจจะไม่แพงเกินอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันหยุดยาวในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้
นักท่องเที่ยวนิยมเลือกไปท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ
ภูเขาน้ำตกที่มีระยะทางไม่เกินสามร้อยกิโลเมตร
ทำให้บูธของผู้ประกอบการในโซนชะอำหัวหินเขาใหญ่เขาเคาะ
นครนายกพัทยาภายในงานไทยเที่ยวไทยไปทั่วโลกครั้งที่ สิบเก้า
ได้รับความสนใจเป็นพิเศษ
โดยหลายบูธยอดจองห้องพักในช่วงวันหยุดยาว

จังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นอีกจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวเลือกไป

เพราะเป็นเมืองธรรมชาติที่อยู่ใกล้กรุง

รวมไปถึงรีสอร์ทที่อยู่ติดภูเขา
ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกได้ตามใจชอบค่ะ
อย่างแพรริเวอร์แควร์จังเกิ้ลราฟนี้นะคะ
จัดโปรโมชั่นลดสูงสุดถึงร้อยละ

จองที่พักในช่วงห้าวันหยุดยาวนี้

สุภเลิกสูรางกูลนายกสมาคมไทยบริการท่องเที่ยว
เปิดเผยว่าคนไทยเที่ยวในประเทศปี
ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านคนครั้ง
ค่าใช้จ่ายต่อคนต่อวันประมาณ สองพัน บาท
และมั่นใจว่าการลงประชามติ
จะไม่ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยว
วันหยุดระยะยาวเนี่ยแน่นอนที่สุดนะ มันช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวได้คนไทยเนื่องจากว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับสถานการณ์เราก็คงไม่คิดว่าจะมีอะไรที่ที่รุนแรงนะไม่ว่าประชามติจะผ่านหรือไม่ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็ก็คงจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ฉะนั้นตรงนี้ผมไม่คิดว่าจะมีประโยชน์มีปัญหานะครับ ส่วนการเดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศ
ญี่ปุ่นยังคงได้รับความสนใจมากที่สุด
มีการซื้อทัวร์เดินทางทันทีในช่วงวันหยุดยาว

เพราะนักท่องเที่ยวอยากจะไปช็อปของเซลล์

ขณะที่คนไทยมีแนวโน้มเดินทางไปยุโรป

พากันหันราคาเพื่อแข่งกันดึงลูกค้า

เริ่มได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากขึ้น

การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยประเมินว่า
ช่วงวันหยุดยาว สิบหกถึงยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ก่อให้เกิดกระแสการเดินทาง
และเงินหมุนเวียนถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

กับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมา